เพียงแค่ปีละครั้งเท่านั้น ถูกใจพี่น้องมุสลิมอย่างแน่นอน
เขาบอกว่าขายดิบขายดีในช่วงการถือศิลอด

เขากำลังทำขนมท้องถิ่นโบราณที่หาทานได้ยาก
ปีนึงให้ทานแค่ครั้งเดียวเองนะในช่วงถือศีลอดของพี่น้องชาวมุสลิม
สร้างรายได้ดีเป็นกรอบเป็นกรรมไปดูกันหน่อยคนที่ทำขนมน่ะชื่ออะไร
คุณนิรบลบอกว่านี่คือขนมดูวอบุรีเป็นขนมโบราณที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นมากว่าร้อยปีแล้วนะครับ
เดิมทีเป็นขนมของทางมาเลเซียเขาชื่อขนมที่แปลเป็นภาษาไทยว่าขนมสองขนมสองเมือง
ขนมสองเมืองเนี่ยชาวบ้านเขานิยมเรียกอีกอย่างว่าขนมไส้แดงเพราะมีไส้สีแดงที่เป็นเอกลักษณ์อย่างที่เห็น
ตอนทำจะมีไส้สีแดงเห็นไหมเขาบอกว่ายุคนี้แทบไม่มีให้เห็นแล้วแทบไม่มีให้ซื้อด้วยซ้ำ

ไม่เคยได้ทานจริงอยากรู้เหมือนกันรสชาติเป็นอย่างไร แต่เท่าที่เห็นดูน่ากินน่าทานนี่มันจะแล้วมันจะนืด ยืด ผม ว่าน่าจะเหมาะกับ ชาร้อนๆด้วยเนาะใช่ไหม เออ เออ ครับ อืม นิ่ มๆเออดูน่า ทานชาร้อน นะเออ คล่องคอเลยนะทานแบบนี้นะเป็นของว่างของ ฝากอย่างดีเลยอะมีโอกาสนะ ลองหา ซื้อดูค่ะนะอยู่ที่จังหวัดสตูลขนมดูวอลโบรีอา เหนียวนุ่ม ใช่ไหมอยาก กินจังเบยเออ อยากลองเนาะ